คุณผู้ชมผ่านพ้นไปแล้วเรื่องของสัตว์นะครับ

กว่าที่ออกมาเยอะช่วงนี้ก็คือทุเรียน
แต่ว่าทุเรียนเวลาออกมาปัญหาที่มันเกิดขึ้นก็คือ
ค้าเวลาไปขายบางทีไปเจอทุเรียนอ่อน

ใช้อุปกรณ์ที่น้องนักศึกษาเขาคิดค้นขึ้นมา

รู้ทันทีว่ามันสุกหรือว่ายังไม่สุกครับ

วิทยาลัยการอาชีพบางสะพาน

ไปร่วมตรวจสอบเครื่องวัดคุณภาพทุเรียนครับ
ซึ่งเป็นนวัตกรรมที่ชนะเลิศในระดับกรมอาชีวศึกษา
เป็นผลงานไอเดียดีของน้องปวส๓คน

ก็คือน้องเมธีขำพวง
น้องพันธิวาคำแก้ว
และน้องสมทรงแจ้งอักษรครับ
ก็มาจากแผนกวิชาเทคนิคการผลิตทั้งสามคนนะ
นำเสนออาจารย์ที่ปรึกษาว่าขอประดิษฐ์นี่เลย
เครื่องวัดความสุขของทุเรียน

ลองผิดลองถูกมาใช่แล้วเครื่องวัดความสุขของทุเรียน เป็นความสุขใช่ไหม
คือถ้าวัดความสุขของคนก็คือรอยยิ้ม
แต่ความสุขของทุเรียนมันจะวัดยังไง

ไม่ได้หมายความว่าเป็นความสุขความแฮปปี้
แต่หมายถึงความสุขที่มันทานได้

เอาล่ะวิธีการเป็นยังไงเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะครับ

สำเร็จในครั้งที่สี่มีความพยายามมาก
วิธีการก็คือเอาเข็มเนี่ยนะ
ของเขาก็คือมันจะยาวหน่อย

พอจิ้มลงไปปุ๊บเนี่ยนะครับ

ถ้ามันดิบจะเป็นสีแดง

ใช่แต่ถ้ามันหามจะออกเป็นสีเหลือง
ถ้าสุกกินได้เลยจะออกเป็นสีเขียวไฟเขียววิ่งปลอเลย

กินได้เลยแต่ถ้าเหลืองก็ห่ามยังต้องรอก่อน

ไม่เชื่อไปลองฟังเสียงของน้องเขาดูครับ
แทนการใช้วิธีแบบเดิมๆเหมือนกับอย่างเช่นเคาะ เคาะเคาะ
แล้วก็หรือว่าผ่าอันนี้จิ้ม
แต่การผ่าเอานิ้วจิ้มแบบนั้นก็คือส่วนที่เราผ่าลงไป

แต่คือตัวนี้ครับคือโอกาสที่เราใช้ตัวนี้วัดอะ
อากาศที่มันจะเข้าไปมันก็ได้น้อย

และอีกอย่างคือเนื้อมันจะประสานกันเองครับ เพราะถ้ารีบเกินไปเนี่ยมันไม่ดี เพราะมันเกี่ยวกับเครื่อง
อาจารย์ที่ปรึกษาก็เปิดเผยเลยครับว่าตอนนี้ยังอยู่ในช่วง

แต่ว่าเขามีคนมาขอสั่งจองไว้แล้ว
มีคนที่สนใจอยากจะนำเจ้าเครื่องมืออันนี้ไปใช้จริงนะครับ
ต่อจากนี้นะครับทางวิทยาลัยก็เตรียมที่จะส่งเข้าประกวดในสวทชหรือว่ากระทรวงวิทยาศาสตร์
เพื่อปรับปรุงต่อยอดนวัตกรรมชิ้นนี้ต่อไป

เพราะว่าน้องพวกนี้เขาคิดเพื่อพี่น้องชาวเกษตรกรอย่างแท้จริงต้องปรบมือให้เลยนะครับ
ครับ สุดยอดมาก

ก็คือจะหาทำเป็นเครื่องมืออุปกรณ์วัดสำหรับพวกผลไม้ชนิดอื่น
อย่างเช่นมะพร้าวบ้างสับปะรดบ้างอะไรแบบนี้

อ่าประมาณนั้นให้มันดูว่าเอ๊ะมันสุกพร้อมทานแล้วหรือยัง

พอเอากลับไปบ้านปุ๊บเนี่ยนะมันยังกินไม่ได้

พอเอาไปเปลี่ยนกับพ่อค้าเราก็เกรงใจเดี๋ยวเขาจะมองว่าเราเรื่องเยอะ

เรื่องทุเรียนเนี่ยเป็นปัญหาโลกแตกทะเลาะกันมาทุกปี
คุณผู้ชมส่งมาเด็กไทยเก่งมากค่ะ
จดลิขสิทธิ์รวยเลยวัดความสุขของทุเรียน
ความสุขของทุเรียนแล้วพอคนกินจะได้มีความสุขไง